นอกวงการแป๊บเดียวพี่แจ๊คสองเดือนเสร็จเท่านั้น
ก็มีเรื่องน่ายินดีเพราะว่าเมื่อวานนี้แฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานค่ะ
นี่หวานฉ่ำเลยนี่ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ น่ารักเนอะ นี่
แล้วคือรู้เลยว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะต่อเนื่องกันเลยค่ะขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตนะคะ
หลังจากที่แต่งงานกับภรรยาสาวชาวเกาหลีที่หลายคนเรียกกันว่ามะม่วงมะม่วง
ชื่อว่าคุณปาร์คยอนซอนค่ะแต่งกันมาสองปีนิดแล้ว
บอกเลยว่าออกฤทธิ์แล้วนะจ๊ะนี่ยืนยันด้วยภาพหลักฐาน
เป็นภาพอัลตราซาวน์ให้เห็นเบบีในท้องของคุณแม่คนสวยนะคะ
เพื่อนในวงการแล้วก็ฟอลลอเวอร์มาร่วมแสดงความยินดีกันแบบคึกคักเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะเห็นบอกว่าจะให้ชื่อว่าน้องสารางที่แปลว่าความรักนั่นเอง
จริงเขาลุ้นมานานนะแล้วเขาก็คือแต่งงานมานานนะคุณผู้ชม
ก็รอดูหลานคนใหม่ของวงการบันเทิงแล้วกัน นะคะใช่ค่ะ